คุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโลกออนไลน์เขาแชร์เรื่องราวและภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพรถเบ้นของกลางคดีสองแม่ลูกศรีธนขันที่จอดอยู่แปดปี
ไม่มีใครมารับคืนคือเคยประกาศให้มารับคืนนะคะ
ให้เจ้าของคือญาติมารับคืนแต่ก็ไม่มีใครมารับคืน
ก็มันมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นหลายอย่างเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยไล่เรียงดูค่ะ
แต่ขอย้อนคดีนี้นิดนึง
เช้ามืด๑สิงหาคมปี๒๕๕๙
จอดอยู่ริมถนนมิตรภาพอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ในรถพบศพนางดาราวดีศรีธนขันและเด็กชายเสรีศรีธนขันวัยสิบสี่ปี
นี่คือภรรยาและลูกชายของนายสันติศรีธนขันพ่อค้าเพชรย่านบ้านหม้อ
รถคล้ายกับถูกชนโดยรถบรรทุก
แต่ขัดจากการตรวจสภาพร่างกายของทั้งสองคนที่มีร่องรอยฟกช้ำที่ศีรษะ
และมีร่องรอยของการขาดอากาศหายใจ
เหมือนกับรถที่ถูกชนเป็นลักษณะของการอำพรางคดีหรือเปล่า
อันนี้คือเรื่องราวของคดีนี้นะคะต้องย้อนกลับไปค่ะ
เพราะว่าล่าสุดในโลกออนไลน์แชร์ภาพรถคันนี้แหละค่ะ
คันเดียวกันเลย จอดอยู่ที่อาคารจอดรถของกลางของกองบังคับการปราบปรามชั้น เจ็ด ครับ

เสร็จสิ้นคดีมาแปดปีแล้ว
ไม่มีใครมาขอรับคืน
เคยประกาศให้ญาติมารับคืนแต่ไม่มีคนมารับนะคะ
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยังไงเขาต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเป็นรถของกลางในคดี
ใช่ค่ะแต่พอสิ้นสุดแล้วอะค่ะเรื่องของคดีก็ประกาศให้คนมารับคืน

เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราไปสำรวจรถ
มีลุงสันติอายุหกสิบปีเจ้าหน้าที่ดูแลยานพานะ
พาขึ้นไปดูนะคะคือเราขออนุญาตแล้วนะคะ ครับ
แกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือมันครบรอบ ยี่สิบแปด ปีเต็มที่รถเบนซ์คันนี้เริ่มมาจอด
คือเขานับตั้งแต่เริ่มต้นคดี
รอคนมารับคืนค่ะ
สภาพยางทั้งสี่ล้อ เสียหายหมดเลยนะคะ
ยางแตก ล้อแม็กขึ้นสนิม
กระโปรงหน้ารถฝั่งคนขับก็มีสภาพพังยับไปแถบนึง
ลักษณะเหมือนกับที่อำพรางว่ามีรถสิบล้อมาชนนะคะ อื

เครื่องพังหมดไม่สามารถใช้งานได้

แอร์หน้าจอแสดงความเร็วก็ไม่ได้เสียหายมาก
แต่นี่ค่ะมันคือมันเก่ามากจริงอะค่ะ

ใช่ค่ะถ้านับตั้งแต่ต้นเรื่องเลยค่ะ

เขาประกาศให้คนมารับคืนแปดปีแล้ว

ใครที่คิดว่าเป็นญาติพี่น้องจะมารับรถก็มารับไป

สภาพด้านในเป็นแบบนี้ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ลุงสันติคนดูแลก็บอกว่าปกติรถสภาพแบบนี้
พวกเครื่องหรือของอะไรแบบนี้มันก็อาจจะหายไปบ้าง
แต่รถคันนี้ไม่มีอะไรหายไปเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้พวงมาลัยของรถคันนี้ถูกขโมยไป ครับ
แต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอันใด คนที่ขโมยไปเอามาคืนเฉยเลยอะ
ไม่รู้ทำไมจริงลุงสันติบอกเอามาคืนจริง
แล้วมันจะด้วยสาเหตุอะไรได้อะคุณผู้ชมพี่อุ๋ย

เพราะปกติรถของกลางจอดอยู่บางทีมันก็มีพวกลักเล็กขโมยน้อยมาแอบเอาไปใช่ไหม
แต่คันนี้ไม่มีอะไรหายเลยเคยมีพวงมาลัยหายแต่คนร้ายเอามาคืนค่ะ

มันมีเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งคือมีคนขับรถสิบล้อมาจอดด้านล่างทางขึ้นตึก อ่า
แล้วหลับหลับอยู่ในรถ เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนมาเขย่ารถ
แต่ลุงสันติบอกว่าเอานึกดูก็แล้วกันแซคนัทวิน
รถสิบล้อนะ ใครจะไปเขย่า อืม
ที่น่าขนลุกสุดก็คือแปดปีก่อนค่ะ
ตอนที่รถเบ้นคันนี้จอดอยู่ด้านล่างมีคนงานก่อสร้าง
เดินผ่านไปผ่านมาช่วงเย็นคือยังไม่ได้มืดสนิทนะคะ

คนงานเห็นว่ามีคนนั่งคุยกันอยู่ในรถสองคน
คนงานชะโงกดูคนงานบอกว่าเป็นผู้หญิงและเด็กผู้ชาย
คนงานเขาไม่รู้หรอกว่ารถคันนี้มันมีคดีอะไรเกิดขึ้น
แต่คนงานเขามาบอกว่าเห็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเด็กผู้ชายกับผู้หญิงเหรอ ค่ะ

แล้วคนผ่านไปผ่านมาหรือคนงานก็จะชอบเอาของไปเส้นไหว้ที่รถคันนี้ตลอด
ขาหมูขนมน้ำแดงเพราะเขาเชื่อกันว่าดวงวิญญาณของสองแม่ลูกอาจจะยังอยู่ที่นี่
แต่ลุงสันติบอกว่าในส่วนตัวลุงนะลุงไม่เคยเจอนะทำงานที่นี่มาเกือบสามสิบปี
แต่ว่าเมื่อสี่เดือนก่อนเคลื่อนย้ายรถเบ้นคันนี้จากด้านล่างตึกศูนย์รับแจ้งความ
เขาปรับเป็นสนามฟุตบอลก็เลยย้ายขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ก็มีตำรวจกองกำกับการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยกันยกขึ้นลิฟต์ เป็นลิฟต์ขนส่งรถอะนะคะ ก็สะดวกไม่ได้มีอะไร ครับ
ไม่มีใครเจอเหตุการณ์อะไรแปลกเลย มีคนงานก่อสร้าง เอาสิบล้อไปจอดขวางทาง ทางที่เข้าออกอะ
ตอนประมาณสักช่วงบ่ายเขาก็มาเขย่ารถ
เมื่อเขย่ารถสิบล้อเขาเขาก็นอนอยู่บนรถ
เขาก็ตกใจก็เดินมาดูรอบรถ ว่ามีใครมาแกล้ง
บอกบอกรถสิบล้อใครจะมาเขย่าไว้
เหมือนกับคนงานก่อสร้าง
คนงานก่อสร้างก็มีคนเดินไปเดินมาเขาเห็น
มีคนสองคนแม่ลูกนั่งคุยกันอยู่ที่ข้างรถ
พอรถออกมาจากตึกก็เขาก็ของมาเส้นไหว้กัน
ไม่มีใครมาติดต่อแล้วก็มันไม่มีคนมาเชิญวิญญาณเขาด้วย

ก็คือเรื่องราวตามความเชื่อนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะรถเบ้นคันนี้
เคยประกาศให้มีญาติมารับ

แต่ก็ไม่มีใครมารับ

เลยไปถามพลตำรวจรีมนตรีเทศขันผู้บังคับการปราบราม
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้ขั้นตอนการคืนรถของกลางในคดี
ถ้าคดีสิ้นสุดหรือมีคำสั่งให้คืนแล้วเนี่ย
และถ้าทราบตัวผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับคืน

ถ้าไม่มารับภายในหนึ่งปีนับจากวันแจ้ง

อันนี้คือขั้นตอนหลักการที่ถูกต้อง
ทีนี้ถ้าไม่รู้ตัวคนที่มีสิทธิ์
ก็ต้องประกาศหาเจ้าของภายในห้าปีนับแต่วันประกาศ
ถ้าไม่มีใครติดต่อขอรับรถคืน

แล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อขายท่อตลาด

ตำรวจเคยติดต่อไปหานายสันศรีธนขัน
หลายปีแล้วแต่เรื่องเงียบเฉย
ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าด้วยการเก็บรักษาและจำหน่ายของกลางปี สองพันห้า

การดูแลรถของกลางที่เพิ่งบังคับใช้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม
เท่ากับว่ารถคันนี้มันตกเป็นของแผ่นดินแล้วนะคะ
สามารถขายท่อตลาดได้เลยนะคะ
แต่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญ
เป็นคดีดังในอดีตมีคนสนใจเยอะ
ก็เลยมีแนวคิดที่ว่าจะเอารถเบ้นคันนี้
เก็บรักษาเอาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กำลังจะสร้างพิพิธภัณฑ์อยู่อะค่ะคุณผู้ชม
ให้ประชาชนได้ศึกษาในอนาคต
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการแจ้งทางคุณสันติคือทางเจ้าของรถเนี่ย นะครับเขาก็มีการ แจ้งไปตามที่ปรากฏเป็นข่าวครับก็ปรากฏว่าจนถึงปัจจุบันก็ยัง ยังไม่มีมารับ ซึ่งในกรณีรถคันนี้ ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ก็มีแนวคิดนะครับแนวคิดเนื่องจากเป็นคดีที่สำคัญ นะครับท่านก็มีแนวคิดว่าจะ นำรถของกลางเนี้ยนะครับไปแสดงที่พิพิธภัณฑ์ของตำรวจสอบสวนกลาง
คือพูดถึงคดีนี้คดีของสองแม่ลูก
ตระกูลศรีธนคันคดีอุ้มฆ่าสองแม่ลูก
ก็เป็นคดีที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับคดีโจรกรรมเพชรซาอุนะฮะ